ก็เป็นเรื่องที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
กรณีที่มีหญิงสาวที่เป็นนักท่องเที่ยว

วัดสำคัญวัดดังที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลย

ชาวพุทธเองก็วิงวอนว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่ามันถูกต้องไหม
คือวัดนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่วัดสำคัญที่อายุทยา
ช่วงนี้ละครดังกำลังฮิตไง
คนก็ไปตามรอยกันนักท่องเที่ยวก็ไปเยอะ
แต่พอไปเจอแบบนี้นี่มันดูไม่ดีกับประเทศเรานะ

ไปเที่ยวได้แต่ถ้าโพสต์แบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมเนี่ยนะคะ
นักท่องเที่ยวสาวซึ่งก็ไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าเป็นสัญชาติใด

เป็นเหตุการณ์เมื่อวันพุธที่เจ็ดมีนาคมนะคะ
ถ่ายโดยคุณนบพรชมพิรม
ก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็ถูกแชร์ไปยังเพจดัง
ก็คือแหม่มโพดำแล้วก็กลายเป็นกระแส
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล

พบพระพุทธรูปที่นักท่องเที่ยวขึ้นนั่งตักถ่ายรูป
ก็คือพระหลวงพ่อสมาธิคุณ
ดิษฐานอยู่ที่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเจดีชัยมงคล

เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันอีกจุดหนึ่งนะคะ
นายฉายเกือบพิมายผู้ดูแลวัด
บอกว่าดูจากภาพน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่ไม่รู้วัฒนธรรมประเพณี
ทางวัดเองก็ได้มีการติดป้ายห้ามเอาไว้แล้ว
ถือว่าเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะ
ที่ขึ้นไปนั่งบนตักพระพุทธรูป
หากเจ้าหน้าที่พบเจอก็ต้องเข้าไปตักเตือน
แต่เรื่องของการแจ้งความเอาผิดนั้น
ฉายเกือบพิมายผู้ดูแลวัดบอกว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร
ซึ่งทางกรมศิลปากรก็ให้นักโบราณคดีแจ้งความนะคะ
ฐานความผิดการกระทำอันเป็นที่น่ารังเกียจ
หรือเป็นที่เสื่อมเสียต่อศิลธรรมอันดี
ในเขตโบราณสถานตามมาตราสามสิบสี่ของพระราชบัญญัติโบราณสถาน
โทษคือจำคุกหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนเมื่อวานนี้บ่ายสามโมงนะคะ
นางสาวสุกัญญาเบาเนิดผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์

ก็มอบหมายให้เจ้าที่เข้าแจ้งความกับสพพระนครศรีอยุธยา
เพื่อหาตัวนักท่องเที่ยวรายนี้มาดำเนินคดีนะคะ
ก็เป็นกรณีตัวอย่างนะคะ
ใครที่ไปท่องเที่ยวแล้วเจอแบบนี้ก็สามารถตักเตือนนะ
บอกเขาหน่อยแล้วกันเขาอาจจะไม่รู้จริงก็ได้